อาจารย์ศักยันต์คนดังของจังหวัดนครปฐมตอนนี้กลายเป็นฉายาขุนแผน สองศูนย์สองสอง แล้ว
องค์ดำโสรสฮะขุนแผนสองศูนย์สองสองเพราะอะไร
ลูกหนึ่งแต่เมียรายล้อมฮะเมียแปดคนฮะ

ต้องยกเครดิตให้พี่บอลบอลเชิญยิ้มเป็นรายการของพี่บอลแหละ
ชำแหละโซเชียล อี พี สี่ พี่บอลก็ไปสัมภาษณ์อาจารย์ องค์ดำโสรส
หรือนัทธพงศ์เฉียบแหลมอายุสามสิบสามปีเอง
เป็นอาจารย์สำนักศักยันต์แต่เขาดังมากนะ
อยู่ตำบลโพรงมะเดืออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ความสัมพันธ์ในครอบครัวคือถามทุกเรื่อง

เปิดมาวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ยอดวิวตอนนี้ทะลุล้านเข้าไปแล้ว

อาจารย์องค์ดำแนะนำเมียแต่ละคน
บอกแปดคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร

ก็เป็นคนนครปฐมเหมือนกัน เจอกันที่โรงพยาบาลเดิน
ผ่านปุ๊บปิ๊งปั๊บ เป็นเมีย คนที่สี่มะปราง คนที่ห้าแพรรี่ คนที่หกหมวย มะปรางแพรรี่ หมวย เจอกันในโลก เหรอ
กโซเชียลมีเดียมะปรางเจอกันใน ไอ จี แพรรี่เจอใน Facebook น้องหมวยเจอใน TikTok สามเนี่ยเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเจอ

คนสุดท้องน้องสุดท้องไม่ใช่ลูกนะฮะสุดท้องคือเมียคนที่แปด
น้องมายเจอกันที่พัทยาคนนี้อลังการที่สุดฮะ

น้องมายเจอกันที่พัทยาระหว่างที่เจอกันที่พัทยาเนี่ย

แล้วน้องมายก็เห็นว่าองค์ดำมีเมียสี่คน
สบตากันปังปิงเป้งมันเป็นคนที่แปลก

สไปร์ก็เลยอธิบายว่าสไปร์ในฐานะของมเหสีคนแรก
สไปร์บอกว่าเข้าใจและยอมยอมให้กับอาจารย์องค์ดำ
ดำเนินการได้เลยเต็มที่เลยไม่ได้ห่วงเรื่องของการมีเมีย
แต่ห่วงเรื่องของคนที่อาจจะเข้ามาหลอกลวงไม่จริงใจ
อันนี้ห่วงมากกว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของคนที่จะมาเป็นเบอร์แปดเบอร์เก้าเบอร์สิบ
ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นแล้วทำไมยอมเป็นเมีย
ยอมเป็นเมียไม่ใช่สไปแล้วนะคนที่สองคนที่สามสี่ห้าหกเจ็ด
ทำไมถึงยอมเป็นเมียแล้วเขาเปิดใจคล้ายกัน
องค์ดำเนี่ยเขาเป็นผู้ชายมีเสน่ห์นะเขาเป็นคนหล่อรูปหล่อมีเสน่ห์ดูและอบอุ่น
ที่สำคัญเขาดูแลครอบครัวได้นะฮะและทั้งหมดแปดคนอยู่กันยังไง
อยู่กันแบบครอบครัวไปไหนก็ไปเป็นพวงอย่างนี้แหละเจ็ดคนแปดคนแปดคน
แล้วเดี๋ยวจะมีคนที่ลูกอีกนะลูกอีกสองคนก็กำลังจะตามมาด้วย
ส่วนองค์ดำคำพูดสถานขนาดไหนรู้ไหมองค์ดำบอกว่าทุกวันนี้
ผมไม่มีห้องนอนนะอ้าวพี่พี่มีเมียแปดแล้วนะพี่ไม่มีห้องนอนเหรอ
ทุกคนมีห้องนอนแต่ตัวองค์ดำเองไม่สามารถจะนอนห้องใดห้องหนึ่งได้
อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันแต่มีเมียแปดคนแล้วทำไงอะ
จัดคิวไปก็คือให้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่ต้องนับวันนะ
จันทร์อังคารพุธไม่ต้องนับ ให้นับเลขเอา ให้นับวนเลขเอานะฮะ วนวนวนค่ะ
ไม่มีห้องนอนแต่จะสวดมนต์และนอนใต้หิ้งพระเป็นประจำ
วันไหนจะนอนกับใครให้ไปเคาะห้องคนที่๑
คือบรรดาเมียองค์ดำ ค่ะ บรรดาเมียองค์ดำ
คนที่ว่านี้นะครับก็เลยถือว่าเป็นการจัดคิว
องค์ดำบอกกฎง่ายของคนในบ้านนี้คือ
อย่าหลอกกันนะอย่าหลอกกันอย่ามาสวมเขากัน
สำหรับเมียนะอย่าหลอกกันอย่ามาสวมเขากัน
หากใครหนึ่งในแปดหนึ่งในเจ็ดอยากจะมีคนใหม่ไปได้เลย
และองค์ดำจะถามสามครั้งไปแน่นะแน่นะแน่นะ
ถ้าคำตอบคือแน่เชิญไปได้เลย
องค์ดำมีกฎแบบนี้ที่บ้านแปดคนนะฟังองค์ดำ สไปซ์จะ
เจน ไม่มีห้องนอนเป็นของตัวเอง
แต่วันไหนคิวใครก็จะไปเคาะห้องนอนห้องนั้นเองนะฮะ

ไปแจกเงินให้กับผู้ไร้บ้านขออย่างเดียวพี่ยิ้มให้องค์ดำ
ยิ้มมาห้าร้อยไปเนี่ยคลิปแบบนี้ผมคุ้นๆเหมือนกัน
ยิ้มมาห้าร้อยไปแล้วองค์ดำทำแบบนี้
จ่ายเงินให้กับผู้ยากไร้แบบนี้ฮะ

ที่ค่อนข้างดังในโลกโซเชียลมีเดีย
นี่คือองค์ดำโสรสเป็นขุนแผนสอง
ลูกหนึ่งเมียแปดนครปฐมครับ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ
ทำยังไงดีจะไม่ให้ผัวเห็นข่าวนี้
เอ้าเหรอไม่ทันแล้วครับพี่ขออภัยด้วยครับ

มาที่หน้าจอทีวีด้วยตอนนั้นไม่น่าเชิญเลยใช่ไหม

ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีสามีแปดคนได้ไหม
อะไรนะฮะ ลูกหนึ่งผัวแปด มีแต่
เอาที่พี่สบายใจ คุยกันให้ดี เออ นะคะ